ตอนนี้ถ้าไปดูในโลกโซเชียลมีเดีย

เรื่องของค่าโดยสารรถตุ๊กที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ก็มีกรณีคลิปภาพวิวาดกัน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็ไปทดลองใช้บริการรถตุ๊ก

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
วันที่แล้วมีเหตุการณ์คนขับรถสองแถว

ขนส่งอาเขตที่เชียงใหม่
ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่โดยสารมา
ถ่ายคลิปเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก

ถึงพฤติกรรมของคนขับรถสาธารณะในครั้งนี้
ล่าสุดวันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้ง
หลังมีคนแชร์ภาพค่าโดยสารรถตุ๊ก
ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่
แต่ค่าโดยสารนั้นเรียกได้ว่าแพงแบบหูดับตับไหม้
ยิ่งสร้างเสียงบ่นและนินทากันหนักเข้าไปอีก

พบว่าป้ายนี้ถูกติดตั้งและเอาออกไปนานเกือบสองปี
สาเหตุเพราะถูกคนบ่นว่าตั้งราคาแพงเกินความเป็นจริง
ทั้งปัจจุบันแทบไม่มีรถตุ๊กๆมารับส่งที่จุดนี้แล้ว

ก่อนอันนี้มันติดมานานมากน้อยแค่ไหนยัง

ก็เห็นลูกค้าบ่นก็เห็นเอาออกกันนะครับ

โอ้ยแพงเดินอ่านเดินอ่านแพงแชร์กันอะไรเงี้ยครับ เคยเห็นเคยเห็นครับ เออเราก็เคยเห็นมาก่อนแล้วเออแล้วตอนนี้วินตุกตุกเขาไปไหนกันหมดแล้วตอนนี้ มาบ่ายๆนู่นนะครับ แต่วันนี้ทีมข่าวไม่รอช้าทดลองใช้บริการระหว่างรถ
แกร็บคาร์กับรถตุ๊กๆ ว่าระยะทางเท่ากันจุดหมาย

แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองแบบจะมีราคาต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ทีมข่าวใช้เวลารอไม่ถึงห้านาทีรถแก๊ปจึงมาถึง

โดยราคาใช้บริการครั้งนี้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า บาท
ระยะทางราว ห้า กิโลเมตร
จากนั้นจึงเรียกรถตุ๊กหน้าห้างไปที่ปลายทางเดิม
คุยกันเบ็ดเสร็จตกลงราคาได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
สุดท้ายค่าโดยสารระหว่างรถตุ๊กตุ๊กและแกร็บคาร์ต่างกันถึง สี่สิบห้า บาทเลยทีเดียว
จากนั้นทีมข่าวยังไปพูดคุยกับขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
ถึงกรอบราคารถตุ๊กและรถแดงในจังหวัดเชียงใหม่
โดยท่านยอมรับว่าขณะนี้รถตุ๊กๆยังไม่มีกรอบราคาที่แน่นอน
เพราะไม่อยู่ในระเบียบของคณะกรรมการระดับจังหวัด
แต่เป็นการตกลงราคาระหว่างคนขับและคนโดยสารเอง
ว่าจะรับราคาได้มากน้อยแค่ไหน
แต่หากคิดว่าไม่เป็นธรรมก็สามารถโทรมาร้องเรียนได้
ถ้ารถแดงเนี่ยค่ะเมื่อเช้าก็ได้ไปดูที่อาเข
เขาบอกว่าพอผู้โดยสารสิบคนปั๊บรถก็จะออกแต่ถ้าใครต้องการ
พอใจในราคานี้เขาก็จะตกลงเดินอ่า
ใช้บริการรถแดงโดยเป็นราคาเหมาที่ยอมรับได้ อ่านะคะที่อันนี้นี้ที่จะไป
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเรื่องราคาที่ว่า รถแดงหรือรถตุ๊กๆโก่งราคานะคะ
ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ยังแนะนำให้เราใช้บริการเรียกรถแดงผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือ
พร้อมทราบราคาค่าโดยสารรถแดงได้ทันที
ทีมข่าวจึงทดลองโหลดมาใช้งาน
แต่สุดท้ายก็พบว่าแอปพลิเคชันนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้จริง
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน